จะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย

พอเราหมุนนะ turn ไหล่นิดนึง turn ลง

โอ้โหสุดยอด คู่นี้คู่นี้

แล้วเพราะว่าก็ยังไม่เคยออกรอบเลยนะ

เหรอ จริง

ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องการเตรียมตัวรับมือกับทีมชาติญี่ปุ่น

ก่อนที่เราไปคุยนะครับเกี่ยวเรื่องฟุตบอลกับทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะ
วันนี้เราอยู่ที่สนามที่สถานที่นี่มีสนาม driving range กอล์ฟด้วย
เลยจับโค้ชโก้นะครับนานๆจะว่างๆนะฮะ
จากภารกิจที่มันหนักหน่วงเหลือเกินนะครับ
สิบกว่าปีเอ้ยยี่สิบปีที่แล้วพี่ ยี่สิบปีที่แล้วนะฮะตีครั้งสองครั้งเอง
โอ้โหฟอร์มยังดีอยู่นะฮะนี่แหละครับทักษะนะครับของนักกีฬาฮะโอ้โหสุดยอดมาก
กีฬานอกจากฟุตบอลแล้วมีกอล์ฟหรือมีอย่างอื่น
เอ่อนอกจากฟุตบอลก็จริง ๆ ตั้งแต่เด็กอะเล่นทุกประเภท
เล่นตระก้อเป็นตัวเสิร์ฟตัวเตะ
เล่นบาสเล่นแบตเล่นวอลเล่เป็นตัวเซต
วิ่งร้อยเมตรสี่คูณร้อยวิ่งมารา

น่าจะเป็นตะกร้อนะ แล้วก็กอล์ฟที่เพิ่งมาเล่นก็ตอนที่อยู่ดรีมทีม ตะกร้อ
แต่ลูกมันเล็ก กว่าลูกบอล แต่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะลูกเล็กทำไมเขาตีโดนตลอด
แต่ทำไมเราเตะบอลบางครั้งเห็นเด็ก ลูกใหญ่ มันมืด ใช่
มันจะมีคำบอกเวลาเล่นบอลนะ
เวลาจ่ายบอลแล้วเพื่อนจับไม่ได้บอกเอาเบอร์แปดไหม

ตีให้ดูหน่อยตีให้ดูหน่อยตีให้ดูหน่อยตีให้ดูหน่อยเมื่อกี้

โอ้นี่แบบ คือมืออาชีพมากเลยครับพี่แท่ง ฮะ

เรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นนักกีฬาจริงๆครับ

ซึ่งโค้ชซิโก้ก็ได้เคี่ยวเรื่องการซ้อม

เพราะการต่อสู้กับทีมชาติบิ๊กได้

ฟุตบอลทีมชาติไทยจะพบกับญี่ปุ่นในบ้าน

นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย ได้ฮะ อะมานี่เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน ได้ฮะ
ขอบคุณมากครับ เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน นี่โอ้โหนี่ขอบคุณมากที่มาแนะนำทริค ตีกอล์ฟ

เดี๋ยววันไหน
รายการเราอาจจะพาไปที่สนามจริงออกรอบกันแล้วก็คุยบอลไปด้วยตีกอล์ฟไปด้วย

จะได้ พักผ่อนบ้าง รู้ว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ภารกิจที่กำลังจะ นะฮะเริ่มขึ้นที่ประเทศไทย
รอบสุดท้ายคัดเลือกที่เอเชียของเรา นะฮะนั่นก็คือการรับมือการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่น ครับ

คือต้องยอมรับว่าคือใหญ่มาก
เขาไม่เขาไม่ผ่อนเลยเหรอ?
ไม่มีทางหมดเพราะว่านักเตะทุกคนไม่ว่าจะไปค้าแข้งที่ไหน
จะต้องกลับมาเล่นให้ทีมชาติในการแข่งขันคัดบอลโลก

นี่คือรู้ข้อมูลมาแล้วว่าญี่ปุ่นมาหมดแน่
มาหมดแน่แล้วก็นักเตะที่ไปค้าแข้งอยู่ที่ยุโรป
วันนั้นจะมาไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด คนที่ค้าแข้งอยู่ยุโรป

มา ฮะ คนไหน
ณวันนี้ญี่ปุ่นเล่นฟุตบอลแบบไหนฮะ
ถึงแม้ว่าชื่อชั้นพวกที่ที่เราว่ามาเมื่อกี้นะ
เขาจะไล่ พร้อมกันทั้งทีม
ไอ้ตรงนี้เขาฝึกมาตั้งแต่แปดเก้าขวบสิบขวบแล้ว
ในตำราเดียวกันแบบฝึกหัดเดียวกันตั้งแต่เด็ก
ทั้งประเทศ อ่า นี่ความน่ากลัวอ๋อ นะฮะ
และจุดมุ่งหมายของทีมชาติญี่ปุ่นที่สืบทราบมาก็คือ
ในปีอะไรนะฮะจะไป จะเป็นแชมป์ให้ได้ สอง พัน ห้าสิบ
เนี่ยวันนี้เขาได้ไปบอลโลกประจำอยู่แล้ว ครับ

สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นตั้งไว้นะฮะว่า สองพันห้าสิบ นะนะประมาณ
ประมาณนี้แล้วเขาก็ตั้งตอนที่เป็นบอลหญิงอะ
บอลหญิงเขาจะต้องเป็นแชมป์โลกแล้วเขาทำได้แล้ว
บอลหญิง ฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมแรกในบ้านเรานะ
ทีมชาติไทยเจอทีมชาติญี่ปุ่น ที่ราช มังคลาจะมีความหมายมาก
วันที่หกกันยายนนี้ นะฮะสิ่งที่สำคัญที่เรามีจะไปต่อกรกับเขาเนี่ย

พี่แท่งคืออย่างนี้ พอเราผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมเอเชียเนี่ย
เรารู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ย ห่างหายจาก เวทีนี้มานานพอสมควร แล้ว อ่า ใช่
อย่างแรกคือเราต้องมีความภูมิใจก่อน
นักบอลมีความภูมิใจโค้ชมีความภูมิใจแฟนบอลก็ต้องมีความภูมิใจก่อน
วันนี้เราเป็นทีมที่ว่า มารองบอล นะ ranking น้อยด้อยที่สุดใน สิบสอง ทีม ครับ
แต่นะครับก็ผมเองก็พยายามบิ้วน้องๆว่า
ไม่เจอญี่ปุ่นตอนนี้แล้วจะไปเจอตอนไหน หรือจะแค่นั่งดูเขาหน้าจอทีวีตอนที่เขา เล่นบอลโลก ครับอ่า

แล้ววันนี้เราเป็นแมทที่สอง ถ้าเราสามารถทำได้ดีมีแต้ม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มหรือสามแต้มเนี่ย ความมั่นใจมาแล้วนะ

ถ้าเราชนะญี่ปุ่นเกาหลีได้แล้วเราจะไปกลัวใคร

ไม่ดี

ฉะนั้นวันนี้เรามีร้อยหรือยัง

แต่ถ้าเรากลัวเขาปุ๊บมันจะ มันจะหายไป มันจะหายไป

ต้องต้องเชื่อมั่นว่า

ขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ
ก็เข้ามาเชียร์ให้เต็มสนามครับ

ถึงรอบนี้มันไม่มีอะไรง่ายแล้วล่ะครับ

อยากจะให้เป็นกำลังใจเยอะครับผมพวกผม

มันอาจจะหนักหรือมันอาจจะเจอยอดทีมไง

สร้างความสุขให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ มา

ยังไงเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา

ก็ผมเชื่อว่า ทีมฟุตบอลเองอะไรเงี้ยก็ก็จะทำเต็มที่อย่างอย่างสุดความสามารถอยู่แล้ว จะทำให้ให้เต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถของพวกเราอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ ให้เข้ามาให้กำลังใจจริงๆ
ครับ ขอเชิญแฟนบอลก็ร่วมเชียร์พวกเรา
พวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับผม
อยากฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจด้วย

วันที่ หก ที่ราชมังคลากับญี่ปุ่นครับผม First of all, I want to say thank you to all my supporters and to the Thai, to all fans. I hope on the sixth September everyone come to the Rajamangala Stadium. So please come everyone and support us. ขอบคุณครับ.
ได้ฟังนักเตะขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยแบบนี้แล้ว

ที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดอีกสิ่งหนึ่งของเกมกีฬาฟุตบอล
ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
วันนี้เนี่ยเราไม่ได้กลัว
ไม่ใช่เล่นตามใจเสียงเชียร์จะแบบเดินหน้าฆ่ามันก็ไม่ใช่นะฉะนั้นเราก็หวังว่